แสดงความยินดีกับสำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียด้วยนะคะ
ล่าสุดประกาศเฉลิมฉลองผู้เข้าชมยอดใน YouTube
รวมทั้งสิ้น สามพัน ล้านวิวเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งก็ตรงกับวันครบรอบ สิบ ปีของเขาด้วย

ทั้งนายบารักโอบามาแล้วก็จอห์นแครีด้วยล่ะค่ะ ครับ Look who it is. นี่ค่ะเป็นคลิปวิดีโอล้อเลียนนายบารักโอบามา

รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ที่สำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียจัดทำขึ้นมา และนำมาเผยแพร่ในวาระครบรอบ สิบ ปี โดยก็เล่าถึงชีวิตวัยเกษียณของทั้งสองคนในปี สองพันสามสิบห้า หรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงการเสนอข่าวของส
ที่ในตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีประธานาธิบดีสหรัฐ

ผู้ออกมาเปิดโปรงโครงการสอดแนมข้อมูลของสหรัฐค่ะ

ขณะเดียวกันก็ยังเผยแพร่ด้วยว่าขณะนี้เนี่ย
ยอดผู้ชมวิดีโอของ อาร์ ที ใน YouTube
รวมทั้งสิ้นทะลุ สามพัน ล้านวิวเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งก็เป็นสำนักข่าวที่ทำสถิติ
ที่ไม่เคยมีสำนักข่าวไหนทำได้มาก่อน

แต่ก็มีการกระเตื้องขึ้นมา
และอีกไม่ถึงปีก็มียอดผู้ชมเพิ่มมากขึ้น
จาก สอง ล้านวิวเป็น สาม ล้านวิวในที่สุดนะคะ
เพราะเขาก็มีการแปลเป็นภาษาต่างๆให้ผู้ชมทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น
แล้วก็มีแนวทางนำเสนอแปลกใหม่ด้วยค่ะ